ขออนุญาตเจดอนลูกไข่ได้กา ไอ้ ถ้ารถกู้ภัยเข้ามาแจ้งให้เข้ามาด้านหลังข้างในสุดเลยนะ
หายใจอยู่ หายใจอยู่หายใจอยู่ ลืมตาไหม เราขึ้นหมอนเลย เตรียมที่ไว้ไปแน่ ลงไปเลย ขอดูดขอดูด

อาการ เป็นอุ้ย